นะคะก็มาร่วมกันเชียร์มาร่วมกันแชร์นะคะแล้วก็ติดแฮชแท็กเรียนผู้ว่ามหานครในโซเชียลของท่านเพื่อพัฒนากรุงเทพมหานครของเรา
ง่ายถ้าคุณไม่ได้เดินทางไปไหนแต่อยากจะแชร์ถึงปัญหาที่คุณอยากจะให้ผู้ว่าคนใหม่ เขาแก้ไขก็ติดแฮชแท็กแล้วก็ ลงไปในหน้าเฟซของคุณเอง ค่ะ ใช่ ใช่แล้ว
แล้วรับเป็นระยะเวลาแล้วนะครับประมาณสองเดือนมันไวมากนะคุณผู้ชมนะ
ตั้งแต่เปิดรับสมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานคร

เพื่อให้คุณผู้ชมได้เตรียมความพร้อมสู่สนามเลือกตั้งผู้ว่าในรอบเก้าปี
ด้วยช่องทางที่หลากหลายและการนำเสนอว่าที่ผู้ว่าคนใหม่ในมุมที่คุณผู้ชมไม่เคยเห็นมาก่อน
แล้วก็ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้นะคะ
ไทยรัฐทีวีชวนคุณมาเกาะติดด้วยกันค่ะในรายการชี้ชะตาผู้ว่ามหานคร
กับสามพิธีกรข่าวตัวจริงนะคะคุณเบิร์ตณัฐพงศ์คุณมิ้วเขมสอน
แล้วก็คุณอุ๋ยภาคภูมิตั้งแต่เวลาสี่โมงครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองค่ะ
สิ่งสำคัญที่สุดพรุ่งนี้อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กัน
ใช่แล้วค่ะ อย่านอนหลับทับสิทธิ์นะคะ ในเมื่อเราอยากได้ผู้ว่าราชการแบบไหน ไปเลือก อืม
แบบที่คุณชอบเลย ถูกต้องครับส่วนวันนี้เรื่องราว
ข่าวสารของเราเนี่ยมันหลากหลายฮะมีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัด ข่าว เด็ด สบัด ข่าว เด็ด ซ่ารับเปิดเทอมขาสั้นปะทะขายาวครับ
วัยรุ่นนักเรียนนักศึกษาถือมีดดาบไล่ฟันกันจ้าละวันกลางถนนอย่างอุกอาจ
วงการสงฆ์ระอุอีกแล้ว สังคมออนไลน์แชร์คลิป อ้างเป็นสามเณรสองรูป
จัดปาร์ตี้ดื่มเบียร์ในกุฏิที่มาที่ไปเป็นอย่างไรต้องติดตามค่ะ ส่วนที่จังหวัดนนทบุรีครับ
เกิดเหตุระทึกไล่ล่านุ่มซิ่งกระบะหนีแล้วหนีกระโดดลงน้ำ
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
อยู่บ้านอย่านิ่งดูดาย ให้ส่งข้อความไลน์มาคุยกัน ใช่ค่ะ
อยู่บ้านอย่านิ่งดูดายส่งออนไลน์มาคุยกับเรา
ดีครับส่งมาทักทายกันหน่อยแล้วกันนะ

ถึงประเด็นข่าวต่างที่เราจะเล่าสู่กันฟังด้วย

เรื่องของเรื่องนะครับไปเจอกับคลิปคลิปหนึ่งนะครับ
จัดปาร์ตี้ดื่มเบียร์ในกุฏิ

โอ้โห Happy New Year ค่ะ
เห็นแบบนี้แล้วก็ไม่สบายใจนะ
แต่ถามก่อนแล้วกันว่าไอ้คลิปนี้มันมายังไง
คลิปนี้ทางแฟนเพจเฟซบุ๊คที่ชื่อว่าแม่ทัพลิงสามทับ๑

บรรยายไว้แบบนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นชายสองคน
ที่เขาว่าเหมือนกับนุ่งห่มผ้าเหลืองคล้ายกับเนร
ใช่ค่ะ แล้วทำการจัดงานปาร์ตี้มีดื่มสังสรรค์
เขาว่าดื่มเบียร์นะที่เห็นอยู่เนี่ยดื่มอยู่ภายในกุฏิ
แล้วก็เต้นแบบนี้ครับโอ้โหแล้วก็มีข้อความ

ไม่แน่ใจน่าจะเป็นคลิปมานานแล้วด้วยหรือเปล่านะครับ
คือเขาบอกว่าเหตุมันเกิดที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นนั่นแหละ
โอ้โหชาวโซเชียลพยายามขุดคุยหาข้อมูล
แล้วก็พบว่าทั้งสองเนี่ยนะฮะเป็นสามเณรจริงแต่ไม่ทราบสังกัดวัด
แล้วก็พบข้อมูลว่าเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัย
มหาจุฬาลงกรราชวิทยาลัยวิทยาเกตขอนแก่น
ก็เลยวอนไปทางหน่วยงานครับที่เกี่ยวข้องช่วยตรวจสอบหน่อย
แล้วก็ช่วยดำเนินการตามขั้นตอนของคณะสงฆ์หน่อย

หลังจากคลิปนี้เผยแพร่ออกไปนะครับนางด้านนายสมศักดิ์จังตระกุล
ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นสั่งการเลยครับ
สั่งการให้กับผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด
ตรวจสอบแล้วก็พบว่าเป็นสามเณรจริงอย่างที่ผมบอก
ชื่อว่าสามเณรบูรัสกร
แต่ว่าตามภาพเนี่ยนะครับเป็นภาพเก่าที่ถ่ายเอาไว้เมื่อปีสัก
เหมาะสมนะคะแล้วบรรจบกับช่วงนี้มีข่าวเยอะเหลือเกิน
ถูกต้องครับพี่ฝนซึ่งทางเจ้าคณะปกครองก็ได้ว่ากล่าวตักเตือนไปแล้วนะ
แล้วก็ปัจจุบันสามเณรรูปนี้ก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นแล้วด้วย
แต่ตอนนี้อยู่ที่ไหนอันนี้ก็ไม่ได้ทราบด้วยนะไม่ได้มีข้อมูลมาบอกเพิ่มเติม
แต่เท่าที่เห็นแล้วเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่า ไม่ค่อยสบายใจ ดูแล้วก็ ค่ะไม่สบายใจนะคะ
ไปดูเรื่องไม่สบายใจกันต่อยังไงครับกับภาพเหตุการณ์นี้นะคะ
หลายคนเขาบอกชินตาแต่เราก็ไม่อยากให้ชินตาหรอก
เพราะว่าเด็กนักเรียน ใส่ชุดนักศึกษาอยู่เลยถือมีดไล่ฟันกันกลางถนนเลยค่ะอืม โอ้
โอ้โห เนี่ยค่ะตีกันอีกแล้วนะคะเห็นจะเห็นเลยว่าใส่ชุดทั้งนักเรียน
ทั้งชุดนักศึกษาเป็นที่เป็นแบบเป็นช็อปใส่เสื้อช็อปนะคะ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณย่านอ่อนนุชพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ
แน่นอนว่าปมขัดแย้งของกลุ่มนักเรียนนักศึกษาในครั้งนี้เนี่ย
ก็หนีไม่พ้นเรื่องการคำเหม็นกัน โอ้นี่เพิ่งจะเปิดเทอมเองนะ
คำเมนต์กันแล้วก็ปัญหาความขัดแย้งต่างสถาบันของพวกเขาที่มีมาอย่างช้านาน
ในคลิปจะเห็นว่ามีกลุ่มนักเรียนที่ก่อเหตุทั้งสองฝ่ายเนี่ย
เครื่องแบบเลยใช่ไหม สวมเครื่องแบบชุดนักเรียนขาสั้นก็มีนะคะ
บางคนก็แบบว่าที่ร่วมก่อเหตุก็สวมเครื่องแบบชุดนักศึกษา สวมเสื้อช็อปของสถาบันของตนเอง
พร้อมถืออาวุธครบมือค่ะทั้งมีดทั้งดาบยาวไล่ฟันกันแทงกันกลางถนนเลย
งานนี้เรียกว่าไม่เกรงสายตาประชาชนหรือว่าคนที่ผ่านไปผ่านมาเลยนะ
จนกระทั่งเขาต้องบันทึกคลิปวิดีโอเอาไว้
เพราะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้แบบทุกคนที่เห็นเขาก็ตกอกตกใจ

ถูกต้องครับเพราะส่วนใหญ่ลูกหลงเนี่ย

ใช่ ค่ะ แล้วเท่าที่ เห็นในคลิปเนี่ยพี่ฝน
โอ้โห มีนักเรียนนักศึกษาคนอื่นที่เขาไม่เกี่ยว
ที่เขาไม่รู้เรื่องขับรถสัญจรไปมาเนี่ย
เขาก็เดินข้างทางเพื่อที่จะขึ้นรถสาธารณะ
ใช่ค่ะหลังจากเกิดเหตุการณ์นะคะ
บล็อกอาชีวะทุกสถาบัน

พฤติกรรมของกลุ่มพวกนี้เนี่ย
คือเป็นนักเรียนหรือเป็นนักเลงกันแน่

ผมว่านักเรียนดีๆคนดีๆเขามี แต่มันจะมี มีเยอะ

สอดส่องดูแลอย่างเข้มงวดด้วยนะครับ
เรื่องนี้กันบ้างที่จังหวัดนนทบุรีเกิดเหตุระทึกครับ
มีคนขับรถกระบะคันหนึ่งลักษณะเหมือนเมานั่นแหละ
แล้วเหมือนกับว่าไปโมโหเรื่องการปาดไปปาดมา
แล้วปาดไปชนเขาชนเสร็จแล้วหนี
หนีหนีจนรถพลิกคว่ำเท่านั้นไม่พอ
ตัวคนขับที่เมายังหนีลงน้ำด้วยครับ

ได้ค่ะ ค่ะพอดีพวกหนูเป็นรถยกด้วยค่ะอยู่อ่า
รถหนูอะค่ะ ค่ะ
ปาดหน้าเริ่มต้นจากการปาดหน้าก่อน

ใช่ เบิ้ลใส่แล้วก็ไม่ยอมจอดชนผมด้วย
โฉบเข้ามาปาดหน้าแล้วก็เกิดการเฉียวชนครับ

เรื่อยคุณผู้ชมเดี๋ยวจะค่อยเล่าให้ฟังนะ
ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นภาพในขณะที่ผู้เสียหาย
ก็คือนายสรศักดิ์ดวงสาอายุสามสิบสามปี
คนที่ขับรถมาเนี่ยนะฮะพร้อมกับภรรยาแล้วก็ลูกสาวอีกสามคน
ช่วงนั้นเนี่ยเขาต้องขับตามเพราะอะไร
คนที่ขับรถข้างหน้ารถกระบะคันหน้าเนี่ย
ชื่อว่านายวรวิทย์มิ่งขวัญอายุยี่สิบหกปี
ขับปาดหน้าแล้วชนแล้วก็พยายามจะหนี

คือปาดไปปาดมาจนสุดท้ายมันเฉียวชนกัน

หลบหนีไปจนรถพลิกคว่ำคุณผู้ชมครับ

รถไปพลิกคว่ำอยู่ที่บริเวณถนนราชพฤกษ์
ขาออกตรงข้ามทางเข้าวัดใหญ่สว่างอารมณ์
อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีไปคว่ำอยู่ตรงนั้นอะตำรวจสภชัยพฤกษ์นะครับ
ก็มาถึงที่เกิดเหตุแล้วก็ควบคุมตัวนายวรวิทย์
ขึ้นท้ายกระบะรถตำรวจ เหมือนจะจบพี่ฝนนี่เห็นไหมตอนที่เขา พลิกคว่ำ คนเนี้ยเนี่ย ค่ะ อาเหมือนจะจบนะ
เมามาเนี่ย พอตำรวจพาขึ้นท้ายรถกระบะเขา อาศัยจังหวะหลบหนีครับ ค่ะ อา
ขึ้นไปแล้วนะขึ้นไปแล้วนะแต่สักพักอะเขาอาศัยจังหวะที่ตำรวจเขาเผลอ
ตรงนี้ตรงผักตบ ตรงผักตบชวาเนี่ย

เนี่ยเป็นชั่วโมงครับ
เอางี้ละกันไปดูกันหน่อยว่าตอนที่เขาตามหาเนี่ยเป็นยังไงบ้างฮะ ค่ะ

แล้วเราผิดอะไรป่ะ ผิดอะไรไหม อาจจะผิดเพราะผมที่ว่าผมขับรถคว่ำพี่

อ๋อ นั่นเลยพี่ผมก็ไม่รู้ว่าผมผิดเพราะอะไรพี่ โอ้
แล้วก็บอกว่าผมไม่รู้จริงว่าผมผิดอะไร
ผมก็เลยโดดหนีไปแบบนั้น

คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
ก็ไปติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับ

หลังจากตำรวจสอบปากคำนายวรวิทย์นานอยู่สี่ชั่วโมง

ดื่มมาตั้งห้าขวดเขาบอกว่าเป็นเครื่องดื่มชูกำลังที่แบบว่าเหมือนมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ อ๋อ

เอางี้ละกันคุณผู้ชมครับเจ้าตัวบอกว่าดื่มมาห้าขวดไอ้ที่ผมบอกไป
แล้วยังไงต่อก็ขับรถกระบะที่เพิ่งซื้อได้เพียงแค่หกเดือนกลับบ้าน
จากนั้นเขาบอกเขาเห็นผู้เสียหายขับรถตามมาพร้อมกับเปิดสัญญาณไซเรนก็คิดว่าเป็นตำรวจ
เขาก็เลยขับรถหนีจนไปเกิดอุบัติเหตุ
ส่วนไอ้ที่ตัดสินใจกระโดดหนีลงคลอง
เมารู้เท่าไม่ถึงการครับ
ยอมรับว่าดื่ม ดื่มเป็นพญานาคครับ
ทีนี้ผมก็ขับรถออกไป ทีนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเฉียว
แล้วพี่แล้วพี่แกก็ขับรถตามตูดผมแล้วก็เปิดไซเรน
ผมก็ขับขับหนี แล้วพอทีนี้ปุ๊บผมก็ เหมือนแบบเสียหลักอะพี่ จะเข้าจะเข้าอันนี้คืนก็รถก็หมุนพี่ก็ไปอยากจะขอโทษสังคมครับก็ให้เป็นอุทาหรณ์แล้วกันพี่
นี่ครับพี่ ตัวอย่างไม่ดี

เอาไปถามผู้เสียหายบ้างนะครับนายสรศักดิ์นะครับ
เขาเล่าว่าตัวเขาเองพร้อมกับครอบครัว
กำลังขับรถกลับบ้านย่านบางบัวทอง
ขณะที่ขับมาถึงทางต่างระดับบางใหญ่
เพื่อเข้าถนนรัฐนาธิเบสก็เจอกับรถคู่กรณีนั่นแหละ
ขับปาดมาเลยไอ้ตัวเขาก็กดแตรเพื่อเตือน
แต่ไอ้เสียงนั้นน่ะคาดว่าจะไปสร้างความไม่พอใจให้เขา
อย่าเข้าใจผิดเสียงแต่เลยนะครับ
บีบเพื่อเตือนครับแล้วยังไงรู้ไหม

นายวรวิทย์นั่นแหละก็ขับมาปาดอีกรอบ
ทำให้รถมันเฉียวชนกัน ทีนี้พอมันชนเขาก็เลยต้องขับตามไง ค่ะ
จะได้มาคุยกันเรื่องของค่าเสียหาย
กระทั่งนายวรวิทย์ก็เลี้ยวเข้าไปในปั๊มน้ำมัน
ก็เข้าใจว่าจะลงมาคุยแต่ไม่เป็นอย่างนั้น
นายวรวิทย์ขับหนีต่ออีกไปบนถนนราชพฤกษ์
ตนก็ขับไปนะอย่างน้อยก็ขอถ่ายทะเบียนรถให้ได้จะได้
แจ้งความกับทางตำรวจแล้วจะได้เลิกตาม

แต่จากนั้นไม่นานครับก็เห็นกับตาเลยล่ะฮะ
ว่ารถคู่กรณีมันเหินข้ามเกาะกลางถนนจนพลิกคว่ำแบบนั้น

ผมก็ขับตามไปตีคู่แล้วลงกระจกบอกเขาให้จอด
จะได้มาคุยกันเรื่องเฉียวชนว่าเราจะเอายังไงกัน
เขาก็โฉบรถใส่ผมอีกผมก็เบรกหัวทิ่มเลย
เพราะไม่งั้นผมขึ้นเกาะกลางถนนแน่นอน
ทีนี้ลูกผมตกใจร้องกันสนั่นเลยในรถ
ผมก็เลยเบรกแล้วก็ให้เขาไป
จังหวะที่เขาเสียหลักคือมันมีรถอยู่ขวาสุด
เขาจะหลบซ้ายเพื่อที่จะแซงแต่เขาขับเร็ว
พอม้วนปั๊บก็หมุนเลยหมุนแล้วก็ข้ามเกาะบินเลย

ก็แค่เพียงเพียงแค่ว่า คุณก็เอาประกันรถยนต์คุณมา
เคมาซ่อมรถให้ผมแค่นั้น
แล้วก็จบกันไปผมไม่ได้อะไรแล้ว
แต่เมื่อคืนนี้ก็ต้องยอมรับว่ามีอารมณ์โมโห
ถ้าจังหวะที่เขาชนแล้วผมเสียหลักไปชนนู่นชนนี่แล้วลูกผมเป็นอะไรขึ้นมา
นี่แหละครับส่วนเรื่องของคดีนะครับ
ตำรวจได้แจ้งข้อหาเมาแล้วขับแล้วก็ให้ประกันตัวไปก่อน
แล้วก็เตรียมจะส่งฟ้องสารแขวงในวันนี้
ก็คาดว่าจะต้องโดนเรื่องใหญ่อยู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะมันก็น่าเป็นห่วงนะคะเพราะมีเด็กด้วย
ไปกันต่อที่จังหวัดนครนายกกันบ้างนะคะ
หนุ่มวัยสี่สิบหกค่ะเมาขับป้ายแดงแล้วก็ไปชนรั้วบ้านของคนอื่นเขา
แล้วยังไงต่อครับ แล้วพอตำรวจมาโวยวายค่ะเอาไปดูค่ะ

ชายคนนี้นะคะคือนายอุทัยมูลมณีอายุสี่สิบหกปีนะคะ

โวยวายใส่ตำรวจสภบ้านนาจังหวัดนครนายก
ไม่ยอมไปโรงพักค่ะจนตำรวจนี่ต้องจับใส่กุญแจมือ
แต่เขาก็ไม่ยอมนะไม่ยอมให้ใส่กุญแจมือ
ก็ขัดขืนตำรวจบอกถ้าขัดขืนจะใส่กุญแจมือนะอย่าดื้ออย่าดื้อ
สุดท้ายก็ต้องยอมไปโรงพักนะคะ
สาเหตุที่เกิดจากอะไรก็คือก่อนหน้านี้
นายอุทัยค่ะขับรถยนต์โตโยต้าฟอร์จูเนอร์
ป้ายแดงเลยนะ อะดูหมายเลขกันดีๆนะคะ นี่ ครับ
หมายเลขทะเบียนกไก่เจ็ดห้าเจ็ดสี่ปทุมธานี
ชนรั้วปูนค่ะของบ้านเลขที่หนึ่งห้าเก้านะคะอำเภอ
แล้วยังชนต้นกล้วยล้มไปสามสี่ต้น

นี่ชนไปสามสี่ต้นหน้ารถยังติดอยู่กับมะยงชิดอยู่เลยหนึ่ง

ใช่แล้วเนี่ยได้รับความเสียหายโอ้โห
นี้เขาเรียกว่าราบยาวเป็นห้าเมตรเลย
พี่ฝน แล้วต้นไม้เขาเสียหายจะไปเคลมยังไงอะ ราบเป็นหน้ากลองเลย
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่ว่าตำรวจก็มาตรวจสอบแล้ว
ก็พูดจาวกไปวนมาไม่ยอมบอกชื่อด้วยนะ เออ
ไม่ให้ใบขับขี่ด้วยว่าภรรยาเจ้าของรถพอทราบเรื่อง
ก็เลยรีบมาเดินทางแล้วก็มาเจรจากับตำรวจ
ก็จึงยอมให้ใบขับขี่แล้วก็แบบว่าเออนี่มีพูดด้วยนะ
ผมต้องการความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ แค่สองดาวนะ โอ้
ว่ามีแค่ปืนเหน็บเอวเขาก็มีเหมือนกัน โอ้ไปขู่เจ้าหน้าที่เขา
หน้าที่ด้วย ยังโชคดีที่เมียเขามา
เมียเขาบอกหยุดพูดหยุดพูดไม่ต้องพูด
บอกให้สามีไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเออแต่ก็ยังพูดน่ะ
ตำรวจก็เลยทำไงอะทำไงวัดปริมาณแอลกอฮอล์จ้า
แล้วพบว่า สูงถึง สองร้อยแปดสิบสี่ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
สูงเกินกว่ากฎหมายกำหนด อ่า ไม่ได้เกินธรรมดา

เจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งข้อหาเมาสุราขณะขับรถ
ทำให้ทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหาย และดูหมิ่นเจ้าพนักงาน ครับ
โดนไปหลายข้อหาเลย ก็บอกแล้วอย่าพูดเลย
เมียบอกเมียสั่งแล้วต้องเชื่อเมีย รอดได้เพราะเมียนะเนี่ยเอาจริง
อย่าพูด คุณผู้ชมครับเรื่องของการขับขี่บนท้องถนน
ถ้าคิดจะซิ่งคิดจะขับเร็วไปอยู่ในที่ทางที่มันเหมาะสม
สนามแข่งรถมีแต่ถ้าเล่นมาแข่งบนทางถนน
ที่เขาสัญจรผ่านไปผ่านมาโอกาสเกิดอุบัติเหตุ

โอ้โห น่ากลัวเลยนะพี่ฝนนะ เร็วมากเลยอะ
ภาพจากกล้องหน้ารถคันที่ขับซิ่งนั่นแหละค่ะ
บันทึกเอาไว้ได้ชัดเจนกับพฤติกรรมการขับรถแบบนี้
มันอันตรายนะครับเนี่ยฮะเหมือนกับว่ามีการขับขี่
เพื่อจะแข่งซิ่งกัน

ก็ไม่ได้ว่าอะไรถ้าจะวัดความเร็วนู้น
สนามแข่งเยอะแยะมาขับวัดความเร็วกัน

อาจจะเป็นถนนเส้นเอเชีย

สายนั้นน่ะรถเยอะนะครับคุณมาขับขี่ด้วยความ เร็วแบบนี้ โอ้

ไปถึงคนอื่นคนที่สัญจรผ่านไปผ่านมาแถวนั้นด้วย
เอามาฝากเตือนกันนะครับแบบนี้

ไปเรื่องต่อไปนะคะใครจะรู้ว่าอุบัติเหตุเนี่ย
เกิดขึ้นได้ทุกขณะแม้แต่กำลังจะออกจากปั๊มอะ โอ้โฮ
โอ้โหนี่โดนจังเลยค่ะ
โอ้พี่ฝนเนี่ยคือรอหน่อยไม่ได้เหรอ

ใช่ เขาก็มีรถแบบว่าขับกันขวักไขวเลย

ค่อยออกนะรถออกจากปั๊ม ตามกันมาติดๆ อุ้ย
รถเก๋งสีดำกำลังชะลอเพื่อที่จะออก
แต่ว่าคือยังออกไม่ได้ไง
แต่ว่ารถคันสีขาวไม่ยอมรอนะคะ
คือขับตามแล้วก็ชนเลยสิคะ
ก็ไม่แน่ใจนะว่าอุบัติเหตุครั้งนี้มันเกิดขึ้นจากอะไร

เป็นความไม่ตั้งใจหรือเปล่าที่อยู่ไปเหยียบคันเร่ง

ก็คือเป็นไปได้ว่าหนึ่งใจร้อน
ใจร้อนแล้วข้อสองก็คือรำคาญเมื่อไหร่จะไปสักที

ไม่ทันเห็น อ่าอันนี้เป็นสิ่งที่ฝนแบบสังเกตนะคะเพราะฉะนั้น
สรุปแล้วเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ก็ยังไงซะ

ยิ่งรีบเท่าไหร่อันนี้ยิ่งเสียเวลา

แต่โดนแกล้งตรงที่ว่าสั่งของออนไลน์มา
แล้วมันไม่ตรงปกครับ มาดูกันนะครับว่า
ของจะอยู่ดีหรือเปล่า จะแตกเสียหายไหม ถ้าแตกเสียหายเขาบอกว่าเขารับเคลมคืน โห ของไม่ตรงปกครับผม ของไม่ตรงปกเลย ไอ้ที่สั่งไปไม่ให้แบบนี้นะครับ
ที่สั่งไปเป็นเครื่องเบญจรงค์ครับ แต่สิ่งที่ได้มาไม่ใช่เครื่องเบญจรงค์แล้วก็ราคาต้อง พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
โดนหลอกนะครับผมสรุปคือโดนหลอกครับผม อ้าวสรุปโดนแกล้งโดนหลอก
ท่านร้องเลย ใช่ครับที่เห็นอยู่เนี่ยพระศักดาครับท่านเป็นรักษาการเจ้าอาวาสวัดชุมพลสามัคคี
ค่ะ ที่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ท่านสั่งให้ลูกศิษย์บอกบันทึกภาพไว้หน่อย
อ่า ในช่วงที่กำลังแกะกล่องสินค้าที่ซื้อทางออนไลน์ สั่งซื้ออะไร ค่ะ ชุดชุดถ้วยชามเบญจรงค์ค่ะ
ใช่ครับพี่ฝนในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทคือจะเอาไปใช้ในงานสลากพัดของวัด ค่ะ
แต่สิ่งที่ได้มา ไม่ใช่แล้ว มันชามธรรมดา ดูยังไงก็ผิดไม่ตรงปกครับ โอ้โหสีขาวบริสุทธิ์เลยนะ
เขาก็นี่เลยฮะโอ้โหเก็บหลักฐานชิ้นนี้เอาไว้แล้วเดี๋ยวจะไปแจ้งเปลี่ยนคืนสินค้า
โอ้โหยังไงรู้ไหมพระศักดาบอกอีกว่า บอกว่า
หลังจากพบสินค้าไม่ตรงตามที่สั่งพยายามนะโทรศัพท์ไปติดต่อและส่งข้อความไปยังเพจที่สั่งซื้อสินค้า
แต่ไม่ได้รับคำตอบ และไม่ถึงสิบนาทีกลับมีโทรศัพท์ลึกลับติดต่อเข้ามาว่า
มีพัสดุตกค้างที่ปรายศนีย์อีกนั่นทำให้เข้าใจได้ว่า
มันเป็นขบวนการในการหลอกลวงหรือเปล่าอ้าวเหมือนแบบแกงเอาไปลองฟังเสียงพระท่านพูดหน่อยฮะ
เราก็เลยโทรติดต่อไปหาเขาพอโทรติดต่อปุ๊บเขาไม่รับสาย
แล้วก็ส่งเข้าไปในเพจเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็ไม่ยอมไม่ยอมตอบอะไรมาทั้งสิ้นเลย
เราก็เลยทำใจไปเพราะว่ายังไงก็คือคงจะไม่ได้คืนกับตรงจุดนี้
ก็เลยปล่อยเฉยไปเลยครับผม โอ้ย เอาละถามพระ ท่านท่าน โมโหโกรธา โกรธ โอ้โ ฮ เนาะ ก็ ท
จะเอามาใช้ในงานด้วยนะ เออท่านบอกว่าตอนแรกก็โกรธนะ
แต่สักพักนั่งสมาธิ ยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอ อา ค่ะ
ให้อภัยดีกว่ามันจะได้เป็นทานเราด้วยเออพระท่านบอกว่าไม่เป็นไร
ให้อภัยแต่อย่างนี้ละกันก็ฝากไปถึงญาติโยมตรวจสอบสินค้าออนไลน์ให้ดีก่อนที่จะซื้อ
ก็ถือว่าเป็นบทเรียนแล้วก็มาถ่ายคลิปเอาไว้แบบนี้
เพื่อจะได้เป็นบทเรียนให้ใครต่อหลายคนดูแล้วเนี่ยนะก็ต้องระวังด้วยในการซื้อของออนไลน์นะครับ
ใช่แล้วค่ะก็ยังไงก็ฝากด้วยนะคะก็สั่งซื้อของก็เลือกร้านที่ โอ้โห
น่าเชื่อถือนิดนึงนะคะ เล่นกับแกงพระบาปคูณสองเลยนะ
บาปของใครของบาปของใครของเราอะนะเออเลือกเอาแล้วกัน
ไปดูเรื่องนี้ค่ะฝากไปดูทาหรณ์นะคะ
จะลุกจะนั่งจะยืนอะไรก็ดูสักนิดนึงอย่ารีบลุก

อืม
โอ้ยนี่เจ็บหรือคันเนี่ย ภาพมันอาจจะเร็วนะ
เอาไปดูภาพช้าอีกสักครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ

เข้าหัวเต็มเต็มอุ้ยเอาผมบอกเลยผมเคยโดนอย่างเงี้ย
ตรงสรรตรงแหลมของหน้าต่างเนี่ยอันตรายนะพี่ฝน
อันตรายต้องบอกเลยว่าพอลุกขึ้นเนี่ยโอ้ยวิ่นมองเลย
อะไรมันคือวิ่นมองเดี๋ยวก่อนวิ่นมองคืออะไร
ก็ประมาณวิ่งวิ่งวิ่ง
นี่แหละค่ะ นี่แหละเขาเรียกว่าวิ่นมองๆเลย
เพราะฉะนั้นจะลุกจะนั่งจะอะไรเนี่ยเขาให้ดูขอบดูสันอะไรให้ดี
นะคะไม่งั้นก็จะเกิดอาการแบบนี้
เจ็บแบบนี้ต้องถามว่าเนี่ยใครใครใครเอาอะไรมาทำมาทิ้งไว้ตรงนี้
คันหัวยิก อะคุณผู้ชม อุ้ย
ระทึกเรื่องนี้ฮะน่ากลัวเหมือนกันประตูบ้าน
ยิ่งเป็นประตูเหล็กเป็นประตูเลื่อนอันนี้ต้องระวัง
ยิ่งถ้าเป็นประตูที่มันสูงด้วยแล้วก็โอ้โหโอกาสเกิดอุบัติเหตุ

มันคือเหตุไม่คาดฝันจริงแล้วน่ากลัวตรงที่ประตู
มันสูง มันสูงทำไมมันถึงได้สูงขนาดนั้นนะคะ

ไม่แน่ใจแต่อาจจะเป็นดีไซน์เขาด้วยหรือเปล่า
แต่เรื่องของเรื่องพอมันหลุดจากตัวล็อกของมัน
หลุดจากรางของมันมันมีโอกาสจะพลิกไปอย่างนี้

แต่ก็โชคดีที่ไม่พลิกมาด้านคนเปิดนะ
ถูกแต่อย่างนี้รถมันสัญจรผ่านไปผ่านมา

ก็มีโอกาสจะเกิดอุบัติเหตุกับคนอื่นได้ด้วยเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเห็นแบบนี้แล้วก็มาฝากเตือนกันนะ
ขอบคุณติ๊กต๊อกนี้นะครับที่ชื่อว่าสุวิมลคงหาวาครับ
เดี๋ยวไปดูเรื่องราวของเหล่าเมียและพ่อบ้าน ใจกล้ากัน หน่อย อ่าชอบใช่ไหม ชอบใช่ไหมอ่าเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมบอกว่าเชื่อเรื่องเวรกรรมไหม อ่าถ้า เอ้ยดี อุ้ยชอบดูเรื่องชาวบ้านอยู่แล้ว ใช่เชื่อครับ

ไปจุดไฟแช็คลนลนเท้าเมีย เอ้ยแต่แต่ลองฟังเสียงดูนะอยากให้ได้ยินเสียงอีกสักรอบหนึ่งอะมีไหมมีไหมมีไหม

แล้วเขาไปอยู่ในรัศมีของการโดนพอดีด้วย
แล้วตาเป็นไงบ้างรู้เปล่าก็ไม่รู้นะ เอออ๋อ

ใช่ก็ตามโอ๊ยอะไรแล้วพี่ฝน
หมายถึงลูกตาเขาเป็นยังไงบ้าง

ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าจะแกล้งเมียก็ต้องดูดูองศาให้ดีๆนะคะ อ่า หลบไม่ทัน

แต่เขาหยอกล้อกันน่ารัก
เมื่อกี้สามีแกล้งภรรยา
อันนี้ภรรยาจะแกล้งสามี
ใช่แต่เขามีองคารักษ์ชั้นดีคอยปกป้องครับ

โอ้โหแม่ อะไรครับ ขอพูดคำนึงได้ไหม
บางทีเมียน้อยก็มาในรูปแบบนี้ เออเมียน้อยเหรอเออมองแบบนั้นก็ได้
นี่เห็นไหมฉันก็รักของฉันเธออย่าไปยุ่งเดี๋ยวกัดเลยแต่ตัวผู้ชายเองก็คงคิดในใจ
มันคุ้มค่าอาหารทุกเม็ดจริงจริง เออแล้วดูหน้าสามีนะ เออ
หน้าเหนือมากอะ ทำหน้าเหนือใส่เมียมากอะ สบาย คือผู้หญิงอะภรรยาไม่กล้ายุ่งหรอกนะ
กลัวมันกัดเพราะเราก็ไม่รู้มันมันแง้มจริงแง้มเล่นไง ใช่ไหม กลัว มีจริงๆค่ะแบบนี้ที่บ้าน พี่บ้านพี่ฝนก็มี
ใช่ไหม ไปไว้ใจมันงับบางทีโอ้โหจมเขี้ยวเลยนะ งานนี้สบายแล้วคุณพ่อบ้าน ใช่
มีองครักษ์สี่ขาคอยปกป้อง น่ารักน่ารักนะคะไปดูกันต่อนะคะพาคุณผู้ชมไปดูการร้องเพลง
ประสานเสียงของน้องๆชั้นอนุบาลกันหน่อยนะคะ งานนี้ครูประจำชั้นเนี่ยเขาเป็นนี่เลย
คอนดักเตอร์ไปติดความติดตามความน่ารักในช่วงของ สบัดข่าวเด็ก
ตึงตึงตึง ตึงตึง สะบัดข่าว
สบัดข่าวเด็ก

ถามความถ้าเป็นพี่พี่จะทำยังไง
ก็ต้องมีความสุขกับการทำงานแบบนี้แหละค่ะ
เนี่ยลายล้อมไปด้วยเด็กมันน่ารักดีอยู่แล้ว

แต่เด็กตื่นนอนใหม่กระจองงองแงกันทุกคน
นี่แหละเขาเรียกว่าต้อนรับเปิดเทอมนะคะ
อย่างนี้เป็นการร้องเพลงประสานเสียงแบบว่า
คนฟังต้องกินยาพาราสักสิบเม็ดนะ ต้องกินยาพาราเลย จริง
เด็กร้องคนเดียวก็ปวดหัวแล้วนะ
เออแต่ว่าครูเขาสู้ชีวิตมากเลยนะ

อยู่กับเด็กคือต้องใช้จิตวิทยานะคะ
เปิดเทอมใหม่ก็จะวุ่นวายนิดนึง
เดี๋ยวอีกสักนิดนึงค่ะเดี๋ยวก็จะ

ถือว่าได้คุณครูที่น่ารักแล้วก็ใจดีนะคะ
ใช่แล้วค่ะกับครูชาญค่ะ

อีกสักหนึ่งเรื่องแล้วกันไปดูรุ่นใหญ่กันหน่อย

ดูซิว่าเด็กน้อยมีความสุขไหมครับ

ยิ้มสักหน่อยไม่ได้แล้วลูกเอ้ย

เออแต่ดูด้วยความงึนงงนั่งงงตาใส
นี่อารมณ์ประมาณว่าก็เต็มที่แล้วนะ
เยอะกว่านี้ก็คงจะเข่าหลุดเอวบิดแล้วนะ
ก็ยังไม่ยิ้มไม่หัวเราะเลย

กลัวจะเป็นลมบ้าหมู

ไม่ใช่แต่เรื่องของเรื่องเขาก็พยายามเต้นให้สนุก
เอางี้จริงใครที่เป็นเหมือนกับมีลูกเด็กเล็กแดงอยู่ที่บ้าน
ก็จะพยายามสร้างความสุขให้กับเด็ก
อยากเห็นเด็กหัวเราะมีรอยยิ้ม
เอางี้ละกันถึงแม้เด็กจะไม่ยิ้ม
แต่คุณสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเรา
รวมไปถึงประชาชนทุนที่ดูรายการของเราอยู่ในตอนนี้
หลังจากนี้ก็คือว่าดังแน่เลยนะคะ

พักแป๊บเดียวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว จ้า
กลับมาในเบรกนี้ครับฝากเตือนภัยกันหน่อย
ผู้ปกครองนะครับบุตรหลานของท่านบางครั้งบางคราวไปวิ่งลงวิ่งเล่น
อันนี้ต้องระวังให้ดีไม่งั้นจะเกิดอุบัติเหตุนะครับ
เนี่ยครับเหตุการณ์ไม่คาดคิดมันเกิดขึ้นได้ง่าย ๆ แบบเนี้ยครับ เรื่องของเรื่องนะครับ คลิปเนี้ยเนี่ยเขาเอามาโพสต์เอาไว้เพื่อเตือนภัย แล้วเขาก็บอกว่านี่กำลังจะทักเลยบอกว่าลูกเอ้ยอย่าวิ่ง สุดท้ายหกล้มอย่างนี้นี่แหละครับ เนี่ยฮะเด็กๆบางครั้งบางคราด้วยความที่ว่าวิ่งซนกะว่าเออเดี๋ยวจะรีบเข้าไปน่าจะเข้าไปซื้อ
ของภายในร้านนี้น่าจะเป็นแบบว่าร้านขายของชำนะถ้าผมพูดผิดขออภัยด้วยละกันแต่อย่างนี้มันมีทางขึ้นที่เหมือนเป็นบันไดทางต่างระดับนิดหน่อยอะครับแล้วก้าวพลาดวิ่งผิดพลาดแล้วล้มลงไปอย่างนี้ก็ยังเคราะห์ดีนะก็ไม่ได้เจ็บอะไรมากแต่ถ้าเกิดว่ามันเจ็บมากกว่านี้ก็เป็นอันตรายได้ก็เลยมาฝากเตือนภัยกันขอบคุณภาพนี้นะครับจาก TikTok ที่

ทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง